คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะที่อำนาจเจริญ
พี่ฆ่าน้องพี่น้องกันแท้เลยนะคะ

แล้วนั่งเฝ้าศพน้องทั้งคืนจนเช้า
พอเช้าปุ๊บเดินไปบอกญาติว่า
ไปแจ้งตำรวจเลยฆ่าน้องไปแล้ว

พี่ชายคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
ที่เกิดเหตุอยู่หน้ากระท่อมกลางไร่มันสัมปะหลัง
บ้านโคกศาลอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจริง
ผู้เสียชีวิตคือนายสุขศรีชนะอายุสามสิบห้าปี
สภาพคือไฟไหม้เกรียมทั้งตัวเลยค่ะ
มีรถจักรยานยนต์ทับร่างอยู่
รถจักรยานยนต์ก็ไฟไหม้เหลือแค่โครงรถนะคะ
ตำรวจสพชานุมานพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปพี่ชายแท้ของผู้ตาย
นายอุดมศักดิ์ศรีชนะอายุสามสิบเก้า

เฝ้าศพน้องทั้งคืนแล้วก็รอมอบตัวอยู่ตรงนั้นเลย
นายอุดมศักดิ์ผู้ก่อเหตุบอกตำรวจว่า

เอาขวานจามเข้าที่ท้ายทอยของน้องชาย

ฝาถังน้ำมันให้น้ำมันมันไหลออกมา
แล้วจุดไฟเผาเลยค่ะ
แล้วก็นอนเฝ้าศพน้องทั้งคืน
รอจนเช้าของวันนี้แล้วไปบอกญาติว่าแจ้งตำรวจทีทีซิ
ฆ่าน้องชายแล้วเหตุผลก็คือบันดาลโทษะค่ะ
ครับเขาบอกเขาทนเห็นพฤติกรรมน้องชายที่ติดยาบ้าอย่างหนักไม่ไหว
ติดยาบ้านหนักมากเมายาทีไรด่าแม่ตลอดเลย
ถ้าวันไหนขอเงินไปซื้อเหล้าขอเงินไปซื้อยาบ้าไม่ได้
ก็จะโมโหและทำร้ายแม่ เป็นแบบนี้ตลอด โอ้โห
ก่อนเกิดเหตุน้องชายก็อัลวาดใส่แม่
แม่เนี่ยหนีออกมาจากบ้านไปนอนกับนายอุดมศักดิ์ที่เป็นพี่ชายอะ
นอนที่กระท่อมน้องชายยังตามไปก่อกวนไม่หยุด
ไปขอเงินซื้อยาบ้าแล้วด่าแม่ไม่หยุดเลยอะค่ะ
ใครพูดยังไงห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
พี่ชายบอกว่าก็เนี่ยมันสุดทน
ทนไม่ไหวจริงเลยลงมือก่อเหตุนี้นะคะ
ตำรวจนำตัวนายอุดมศักดิ์ไปสอบสวน
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายไว้ก่อนนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ที่มันเกิดขึ้นแทบทุกวันอีกแล้ว